ไปดูประเด็นที่เกิดขึ้นที่เชียงใหม่กันหน่อยนะคะ
คือตอนนี้เนี่ยเรื่องปัญหาของหมอกควันเรื่องของมลพิษเนี่ย
เราเองต่างก็ตระหนักกันดีว่าต้องการที่จะได้รับการแก้ไข
ทีนี้มันมีเว็บเพจหนึ่งนะคะ
เป็นสามบุรพกษัตริย์ที่ก่อตั้งเมืองเชียงใหม่
แต่ว่าที่พระพักษ์มีการสวมหน้ากากอนามัย

แล้วก็พูดทำนองว่าเอาอากาศของเราคืนมา

เพราะว่าก็ถือว่าเป็นสามบูรพกษัตริย์เลยนะ

แล้วก็ทางด้านของผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่

ในเรื่องของพระราชบัญญัติคอมพิวเตอร์
หลายคนก็ไปเข้าใจว่าจะไปเอาผิดเด็กที่วาดภาพนี้

ว่าไม่ได้จะเอาผิดเด็กค่ะ

มีการมอบหมายให้นายสิริพงศ์นำพา

ไปแจ้งความเรื่องผู้ที่นำภาพวาดสามบุรพกษัตริย์

หน้ากากป้องกันควันพิษมาเผยแพร่โดยไม่เหมาะสม

ก็คืออย่างที่คุณผู้ชมเห็นภาพเมื่อสักครู่นี้ค่ะ
มีหน้ากากสวมปิดพระพักษ์ทั้งสามพระองค์

มาร่วมกันเอาอากาศของเราคืนมา
ล่าสุดผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ออกมา

เป้าหมายในการแจ้งความร้องทุกข์ครั้งนี้นะคะ
โดยบอกว่าการนำภาพสามบุรพกษัตริย์ไป
แพร่ผ่านทางโลกโซเชียลไม่เหมาะสม

ซึ่งเป็นการรณรงค์ในเรื่องปัญหาหมอกควัน
ก็ถือว่าเป็นเป้าหมายเดียวกันกับทางจังหวัดค่ะ
ที่ได้มีการรณรงค์ในการควบคุมความร้อน

ทางหน่วยงานราชการจะไปเอาผิดกับเด็กที่วาดภาพด้วยเนี่ย
ทางผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ยืนยันเลยนะคะว่า
ไม่ได้มีเจตนาไปเอาผิดกับเด็กค่ะ
มีการที่บอกว่าผมจะไปเอาผิดเด็ก อันนี้ไม่เกี่ยวกันเลยครับ ไม่เกี่ยวกับเด็กเลยนะครับ เพราะว่าเราไม่ได้ว่าเราเพียงเราไปกล่าวโทษว่าเว็บนี้ได้เอาภาพที่ไม่เหมาะสมขึ้นนะครับ ไม่เหมาะสมขึ้น
ทางผู้ว่าราชการจังหวัดยังบอกด้วยนะคะว่า

ก็เน้นไปในเรื่องของการนำภาพที่ไม่เหมาะสม

ซึ่งขั้นตอนก็อยู่ระหว่างที่พนักงานสอบสวนรวบรวมพยานหลักฐาน
ว่าจะเข้าข่ายองค์ประกอบความผิดในคดีพระราชบัญญัติคอมพิวเตอร์นี้หรือเปล่านะคะ
ซึ่งเขาก็เป็นนิตยสารด้วยเขาก็ออกมาขอโทษเหมือนกันนะ
เขาก็ออกมาขอโทษบอกว่าต้องขอโทษทุกฝ่าย
คือเขามีเจตนาที่จะรณรงค์ในการแก้ปัญหา
ไม่ได้จะตอบว่าใครหรอกนะว่าใครทำงานดีหรือไม่ดีอย่างไร
เพียงแต่อยากที่จะให้ทุกคนเห็นภาพนี้
แล้วช่วยกันเข้าใจว่าตอนนี้สภาพการเจอแบบไหน
แต่พอมีกระแสวิภาควิจารณ์เยอะ